เบาหวานนั้นถือเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับแสนคนในแต่ละปี
ทั่วโลกมีผู้ป่วยเบาหวานอยู่ถึง สามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านคน
ผลที่ตามมาจากโรคเบาหวานก็อาจจะเป็นอาการตาบอดหรือว่าพิการ
ซึ่งก็จะกลายเป็นภาระของครอบครัวแล้วก็กับสังคมด้วย
นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะหาทางป้องกันไม่ให้คนไข้เกิดอาการเหล่านั้น
ซึ่งปกติแล้วการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดก็จะใช้เข็มเจาะไปที่นิ้วนะครับ
ซึ่งก็จะทำให้เจ็บ แต่ว่าตอนนี้นักวิจัยเกาหลีใต้ได้คิดค้นแผ่นตรวจน้ำตาล
ที่ไม่ต้องเจาะนิ้วอีกต่อไปแต่ว่าจะตรวจน้ำตาลจากเหงื่อ
และถ้ามีระดับน้ำตาลที่ผิดปกติ ก็สามารถที่จะฉีดยาผ่านเข็มขนาดที่เล็กมาก
ที่จะทำให้ผู้ป่วยไม่ต้องเจ็บอีกต่อไปครับ
นี่คือแผ่นแปะโปร่งใสที่สามารถตรวจวัดปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวาน
และสามารถฉีดยาให้แก่คนไข้ได้ทุกเวลาและสถานที่
ในปัจจุบัน วิธีทั่วไปที่นิยมใช้ในการวัดระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวาน
จะทำโดยการเจาะปลายนิ้ว เพื่อวัดปริมาณน้ำตาลหลายต่อหลายครั้งต่อวัน
ซึ่งนี่จะทำให้คนไข้รู้สึกเจ็บปวด ไม่ชอบ และบางคนถึงกับหลีกเลี่ยงที่จะตรวจเลยทีเดียว
แต่แผ่นแปะโปร่งใสที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยศาสตราจารย์คิมเดฮยาง
และทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลนี้
สามารถวิเคราะห์ทั้งอุณหภูมิร่างกาย ค่า พี เอช ที่ระบุความเป็นกรดด่าง
และระดับน้ำตาลกลูโคสในกระแสเลือดของคนไข้จากเหงื่อ
โดยผ่านเซ็นเซอร์ตรวจวัดที่สร้างมาจากกราไฟต์
ซึ่งเป็นสื่อกลางนำกระแสไฟฟ้า
ทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการเจาะนิ้วที่เจ็บปวดอีกต่อไป
ซึ่งศาสตราจารย์คิมเชื่อว่าแผ่นแปะโปร่งใสนี้
จะทำให้อุปกรณ์ชนิดนี้ง่ายต่อการใช้งาน
และเป็นที่นิยมอย่างมากในกลุ่มคนไข้โรคเบาหวาน
ศาสตราจารย์คิมเล่าว่า ผู้ป่วยโรคเบาหวานส่วนใหญ่
มักไม่ชอบการตรวจวัดปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือด
หรือฉีดอินซูลินในสถานที่สาธารณะ
ซึ่งนี่เป็นปัญหาใหญ่ในการรักษาและควบคุมโรคเบาหวานเป็นอย่างมาก
เพราะคนไข้ส่วนใหญ่จะทำกิจวัตรที่ควรทำตลอดทั้งวัน
เฉพาะในช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น
แต่แผ่นแปะโปร่งใสซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด
ที่เขาและทีมวิจัยคิดค้นขึ้น
จะไม่สร้างความเจ็บปวดในขณะที่มันฉีดอินซูลินลงไปบนผิวหนังของคนไข้
และการที่มันโปร่งใสทำให้ผู้อื่นมองเห็นได้ไม่ชัด
ดังนั้นเมื่อใช้งานในที่สาธารณะ ก็จะไม่ทำให้ผู้ใช้กระอักกระอ่วนใจเลย
นอกจากนี้เซ็นเซอร์ของแผ่นแปะโปร่งใส
ยังจะทำการส่งข้อมูลที่จัดเก็บได้จากเหงื่อของคนไข้
ซึ่งจะทำการคำนวณอย่างแม่นยำว่า
คนไข้จำเป็นต้องได้รับการฉีดอินซูลินหรือไม่
หากต้องการ เข็มขนาดเล็กบนแผ่นแปะโปร่งใส
ก็จะทำการฉีดอินซูลินลงไปบนผิวหนังของคนไข้
และด้วยการควบคุมอุณหภูมิผ่านระบบเซ็นเซอร์
แผ่นแปะโปร่งใสยังสามารถคำนวณได้ด้วยว่า
จะฉีดยาด้วยวิธีการใดที่คนไข้จะรู้สึกเจ็บปวดน้อยที่สุด
ซึ่งหากเทียบกับวิธีการฉีดยาในปัจจุบัน
แผ่นแปะโปร่งใสแทบจะไม่ทำให้คนไข้รู้สึกเจ็บเลย
ปัจจุบันนี้มีประชากรกว่า สามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านคนทั่วโลกที่ป่วยด้วยโรคเบาหวาน
ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มาจากการไม่ออกกำลังกาย และรับประทานอาหารที่ไม่มีคุณภาพ
เฉพาะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรคเบาหวานได้ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกไปกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคน
โรคเบาหวานไม่เพียงแต่สร้างความเจ็บปวดให้แก่คนไข้เท่านั้น
แต่ยังรวมถึงครอบครัวและสังคมโดยรวม
เพราะคนไข้โรคเบาหวานอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนที่ทำให้ตาบอด
ทำให้ต้องตัดแขนตัดขาจนกลายเป็นผู้พิการ
และอาจทำให้หลอดเลือดในสมองตีบโดยฉับพลัน
นี่เองที่ทำให้โรคเบาหวานกลายเป็นโรคที่สิ้นเปลืองงบประมาณสาธารณสุขอย่างมหาศาล
ดังนั้น นักวิทยาศาสตร์จึงต่างค้นคว้าและวิจัย
เพื่อหาวิธีป้องกันและรับมือกับภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวาน
รวมถึงหาวิธีควบคุมโรคเบาหวาน เพื่อให้อาการทรงตัวหรือดีขึ้น
우리나라의 당뇨병 환자는 전체 성인 인구의 약 นางมุนมินยอง ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคเบาหวานจากโรงพยาบาลโบราแม
โรงพยาบาลภายใต้สังกัดของมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซล
กล่าวว่า วิธีการวัดระดับน้ำตาลกลูโคสผ่านเหงื่อของผู้ป่วย
โดยไม่จำเป็นต้องเจาะเลือด ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ใหม่มาก
และวิธีการฉีดยาผ่านเข็มขนาดเล็ก ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเช่นกัน
습도나 어, 공기에 노출되는 측면 때문에 음, 센 서 자 체의 안정 성이 떨 어질 수 ศาสตราจารย์คิม เด ฮยังหัวหน้าทีม วิจัยคาดว่า
พวกเขาต้องใช้เวลาอีกราวห้าปี
กว่าจะสามารถพัฒนาแผ่นแปะโปร่งใส
ให้สามารถใช้งานได้โดยสมบูรณ์

จากนั้นจึงจะนำมาวางจำหน่ายในท้องตลาดต่อไป